ตอนนี้ติดตามยังไงบ้างครับ ครับตอนนี้เราก็มีเบาะแสพอสมควรนะครับ นะครับ ว่าหลังจาก ก่อเหตุแล้วเนี่ยนายสมพิษก็ได้หลบหนีไปนะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นในขณะนี้ผมขออนุญาต ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ เป็นข้อมูลทางการสืบสวนนะครับ
สันนิษฐานได้ สองถึงสาม อย่าง
นะครับ อาจจะเป็นขนส่งมวลชนทั่วไปรถไฟนะครับ

ครับ หลังก่อเหตุเขามีการติดต่อกับใครบ้างไหมครับท่าน ยังครับ

ญาติพี่น้องเขาที่เราเรียกมาคุยเนี่ยให้ข้อมูลกับเขาไงบ้าง

โดยปกติเนี่ยเท่าที่ตรวจสอบมาในประวัติที่เขาเคยกระทำความผิดเนี่ย
สมคิดไม่ได้ติดต่อกับญาติ นะครับเขาจะไม่ได้ติดต่อกับญาติ
อาจจะติดต่อคนรู้จักซึ่งเรากำลังติดตามอยู่
จากกระแสโซเชียลที่ว่าเจอตรงนั้นตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง เอ่อ
ตรวจสอบอยู่ทุกแหล่งนะครับว่าไปตรวจสอบเจอที่ไหนอย่างเช่น
อำเภอกุมภาวาปีที่ถูกถูกแอบอ้างมาเนี่ยครับก็ตรวจสอบแล้วนะครับ
ในขณะนี้ ยังไม่พบ
ครับ ทั้งที่หนองคายด้วยใช่ไหมคะ

ในพื้นที่ที่เขาคาดว่าจะไปน่าจะยังอยู่อีสานหรือว่าออกนอก
ผมดูจากที่เขาเคยก่อเหตุ
เขาไม่อยู่ซ้ำพื้นที่ นะครับ
กังวลไหมครับว่าตอนที่ยังจับตัวเขาไม่ได้เขาจะไปก่อเหตุฆ่าใครอีก
เรื่องนี้ผมฝากประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันนะครับ ว่านายสมคิดพุ่มพวงเนี่ยนะครับเป็นบุคคลอันตราย นะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงก็ให้สื่อช่วยกันเผยแพร่ ภาพ นะครับ
ตำหนิรูปพรรณนะครับเพื่อเตือน ประชาชนทั่วไปด้วยแล้วกันนะครับ
ผมใช้คำว่า คนคนนี้นะครับ
มีประวัติการก่ออาชญากรรมร้ายแรงนะครับ อาจจะทำอีก
ก็ได้ นะครับ ถ้าถ้าหากว่าเจอตัว
เราก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนอยู่แล้ว นะครับ
ถือเป็นบุคคลอันตรายไหม เป็นบุคคล
ตรายครับ ครับ พฤติกรรม
ของเขาที่จะชอบแอบอ้างว่า
รู้จักกันเมื่อประมาณต้นเดือนผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับ

เห็นว่ามีก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเขาเคยมีภรรยาอยู่ในพื้นที่ชัยภูมิ

ครับ ขอบคุณค่ะ